สวัสดีค่ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐนะคะอยู่กับเราสามสาววันรวยแบบนี้ไม่ให้เสียเวลาไปดูข่าวแรกกันเลยค่ะวันนี้เลิกดีวันที่๑เดือน๑๑ค่ะแน่นอนค่ะพาไปรำบวงสวงขอเลขขอลาบขอโชคตามน้องรถเบ้นบันเทิงไทยรัฐตามไปที่นี่เลยค่ะลานเทวามูลนิธิสุบินนิมิตรค่ะคือเมื่อวานนี้นะคะมีพิธีบวงสวง
จะมาให้โชคให้ลาบค่ะถ้าเราบวงสวงดีบวงสวงปังปู่พญานาคจะประทานผ่อนให้สำเร็จสมหวังค่ะในงานนะคะมีการจัดโต๊ะหมู่บูชาเครื่องเส้นไหว้คุณผู้ชมให้ดูนะคะผลมากรากไม้ของขาวของวันโต๊ะใหญ่มากใหญ่ออกมานอกคุ้มเลยค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเหล่าลูกศิษย์ที่นับถือองค์ปู่พญานาคมาร่วมงานด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นแน่นอนลูกสาวพญานาคเนี่ยค่ะเสื้อค
คุณธัญญาอาสยาม และเมื่อสักค รู่ก็คุณลาล่านั่นเองค่ะ คุณโอ๊ตชาคริตนะคะพระเอกจากวิกหมอชิดเรื่องหงฟ้าค่ะ รวมไปถึงนี่คุณผู้ชมหน้า จอ สองสาวดาว รุ่งจากช่องเจ็ดนะคะ อา อืม ค่ะ สวยจังเลยอะโอ้
โชว์ลีลาร่ายรำอ่อนช้อยมากคุณผู้ชมเดี๋ยวได้ดู

สวยงามมากจริงแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกนะคะ
ถือว่าเปิดจริงเลยในการรำถวาย
ดูให้ดีคุณผู้ชมอาจจะได้เลขมา
และแน่นอนค่ะดูของสวยงามไปแล้วค่ะ

นั่นก็คือคุณธัญญาลาล่าความสวยก็ว่าปังแล้ว
ความล้วงเลขจากหายก็ว่าปังมากกว่าค่ะ
เพราะเมื่อวานนี้นะคะช่วงท้ายของงานสองสาวเนี่ยเขาล้วงหายจับเลขค่ะ
แบ่งกันคนละสามเลขตามหน้าจอเลยค่ะ

เลขที่ได้ก็คือเจ็ดหนึ่งสองเนี่ยค่ะผู้หญิงเสื้อขาวคุณผู้ชม
ส่วนสาวลาล่าค่ะที่มีเกาะอกเนี่ยค่ะจับคนที่สองนะคะ
เลขที่ได้ก็คือ ห้า แปด
ดศูนย์ นะคะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ห้าแปดศูนย์ เนี่ย
มันตรงกับทะเบียนรถของทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเลย
น้องรถเบนท์บึ้นเนี่ยบอกว่าขนลุกสู้เลย
ที่สำคัญเลขเจ็ดหนึ่งสองของน้องธัญญาตรงกับห้องนางอีก

คุณผู้ชมจำได้ไหมคะเลขสามสองที่น้องพลอยไปที่ครัวลุงลง